กันด้วยแล้วก็มีเกมที่อุ่นอย่างเป็นทางการหนึ่งนัดในการเจอกับทาจิกิสถานสามเกมเราไม่ชนะเลยนะครับ
แต่แน่นอนเกมอุ่นเครื่องอาจจะยังวัดผลอะไรไม่ได้
อย่างทั่วถึงนะครับเพื่อประเมินฟอร์มก่อนจะมีการตัดตัว
แบบเกมต่อเกมนะครับว่าใครจะพร้อมสำหรับการเจอกับอินโดนีเซีย
ก็หมุนเวียนกันแบบชัดเจนนะครับซึ่งสรุปแล้วผลงานอุ่นเครื่องของ
นักฟุตบอลทีมชาติไทยทั้งสามนัดคือแพ้โอมานศูนย์ต่อหนึ่ง
ก็อุ่นเครื่องแบบสามเซสชั่นนะครับเกมนั้น
แล้วก็มาเสมอกับทาจิกิสถาน สองสอง คนทำประตูเนี่ยเป็นสุพนัทเหมือนตาทั้งสองลูก
ส่วนเกมล่าสุดนะครับก็แพ้ให้กับอุสเบกิสถานครับ
หนึ่งประตูต่อสี่ผู้ทำประตูคืออดิศักดิ์ไกรสอน
อันนี้ก็แบ่งกันอุ่นเหมือนกันนะครับคอเตอร์ละสามสิบนาที
ซึ่งคอเตอร์สองในไทยนำจากอดีศักดิ์แล้วก็คอเตอร์สุดท้ายมาเสียสี่ประตู
สัปดาห์นี้ครับเป็นสัปดาห์ที่จะเข้าสู่โทรเมนต์ของการแข่งขันบอลโลกรอบคัดเลือก
โซนเอเชียอย่างเป็นทางการซึ่ง เอ เอฟ ซี ก็จะให้นักเตะทุกทีม
แน่นอนครับจะมีการตรวจหาเชื้อโควิดทั้งนักกีฬาแล้วก็สตาฟทุกสามวัน
ใครติดโควิดนะครับผลบวกจะแยกออกไปรักษาทันที
และคนอื่นที่ผลเป็นลบก็แข่งต่อซ้อมต่อ
ไม่จำเป็นต้องถอนตัวจากการแข่งขันเช่นเดียวกับทีมที่มีผู้ติดเชื้อก็สามารถแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ได้ตามปกติครับ
ซึ่งทุกทีมก็จะต้องเข้าพักในโรงแรมที่ฝ่ายจัดการแข่งขันได้จัดไว้ให้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนเป็นต้นไปครับ
ก็ถ้าเกิดว่าสามารถบรรลุข้อตกลงกันได้ก็จะตามศาสลักหายประโคนของบุรีรัมย์ไปหนึ่งคนนะครับ
ก็คาดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเร็วนี้ครับในโคต้าอาเซียนนะครับ
เป็นโคต้าอาเซียนหนึ่งคนที่เดินทางไปสำหรับคนไทยครับ